อืม ได้ใช่ค่ะ ขอกินหน่อยได้ไหม แม่เดิน
ดูพี่จ๋าก่อนนะคะ นั่งเลย นั่งกันนี่
คะแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านอย่าเข้ามาในบริเวณพี่น้อง

มันเปิดนะ